แล้วนะคะคุณผู้ชมปัญหานี้นอกระบบนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ซุ่มจับเจ้าหน้าที่เจ้าหนี้นอกระบบนะคะ
หนี้เงินกู้นั่นแหละปรากฏว่าจับได้ไม่ได้
เจรจากันลงตัวยังไงหรือเปล่ามาดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ใช่ กำลังพูดคุยกันเหรอเนาะ
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวแบบนี้นะคะ
ความผิดเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เออเออก็เข้าไปจับกุมค่ะ
ผู้ชายที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยชื่อว่านายเอกพันธ์มีเกาะเป็นเจ้าหนี้
เงินกู้นอกระบบหลังจากที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเก็บเงินกู้
แล้วก็ดอกเบี้ยจากลูกหนี้ซึ่งเป็นผู้หญิงสองคน
จุดที่เขามาเก็บเนี่ยคือบริเวณลานจอดรถชั่วคราว
ของสำนักงานธกสจังหวัดมหาสารคาม
ถนนนครสวรรค์ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม
เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวนายเอกพันธ์
ก็ไม่มีทีท่าว่าจะขัดขืนนะคะ
จากการตรวจค้นภายในกระเป๋าสะพาย
ไปพบเงินสด หนึ่งแสนสี่พัน บาท
ที่มาที่ไปของการบุกรวบตัวแบบนี้เนี่ย

ไปปล่อยเงินกู้ให้กับลูกหนี้สามคน
ลูกหนี้สามคนเขาไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม

เขาไปกู้เงินจากเจ้าหนี้คนนี้คนละหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถูกเรียกเก็บดอกเบี้ยในอัตราร้อยละยี่สิบ
ซึ่งสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
หนี้จึงวางแผนให้ลูกหนี้สองคน
ทันทีค่ะเจ้าหน้าที่วางแผนให้ลูกหนี้สองคน
ทำทีโทรศัพท์เรียกเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ย
มารับเงินที่ต้องจ่ายวันละห้าร้อยบาท

โดยจะจ่ายให้ก่อน สามร้อย บาท แล้วก็ค้างจ่ายอีก สองร้อย บาท
พอไปพบกับนายเอกพันธ์เจ้าหนี้นอกระบบ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามนัด
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแบบนี้ค่ะ
นายเอกพันธ์เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบยอมรับนะคะว่า
ปล่อยเงินกู้ให้กับลูกหนี้ทั้งหมดสามคน

และนัดเก็บเงินรายวันวันละห้าร้อยบาทเป็น

รวมเงินต้นและดอกเบี้ยคือ
ร้อยบาท ตังเก็บมาเท่าไหร่เมื่อกี้ สามร้อยครับ ครับ สามร้อย ไป

เท่าไหร่ วันละห้าร้อย เก็บกี่วัน ยี่สิบสี่วัน ยี่สิบสี่วันต่อ

กี้นะครับ อ่า นะครับสามร้อยนะ
นั่นสิเก็บดอกเบี้ยเนี่ยคือเขาเขานัดจ่ายกันเนี่ย
คือวันละห้าร้อยบาทเป็นเวลายี่สิบสี่วัน
รวมเงินต้นและดอกเบี้ยเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท

ทั้งที่กู้มาเงินต้นเพียงหนึ่งหมื่นบาท
อ้าวดอกเบี้ยมันเยอะกว่าเงินต้นไปแล้วอะ
เออ เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนายเอกพันธ์
แล้วก็เจ้าหนี้เงินกู้ลูกหนี้ทั้งสามคนไปเจรจากลายเกลี่ยหนี้สิน
คือมีการตกลงให้ชำระเป็นเงินรายเดือนจำนวนสิบเดือน
แล้วก็นำเอาเงินต้นที่ค้างจ่ายอยู่คนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเนี่ยมาหารสิบ
แล้วจ่ายเป็นรายเดือนแน่นอนนะคะว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วทั้งสองฝ่ายก็โอเคนะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ